ไปงานของเกาหลี

ใหม่ก็ตื่นเต้นมากตอนแรกก็คิดว่า

เป็นผู้หญิงที่แบบชอบ
ประดับ ถือว่าเราเป็นคนไทยคนเดียวคนแรก ก็ก็ ไม่แน่ใจว่าได้อย่างนั้นหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็ สำหรับตัวใหม่ใหม่รู้สึกดีใจอะที่ได้ ที่ได้ใส่เพราะไม่ไม่คิดว่าถ้าถ้าแบรนด์ไม่ได้พาใหม่ไปแบรนด์ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เข้าไปใน museum
เต้นนะคะเพราะว่าค่อยค่อนข้างมีอายุนาน
ใช่ มีมีอายุนานด้วยแล้วก็มีเรื่องราวเยอะมากค่ะแล้วก็เป็นแบบเป็นดาราดังๆที่ได้ใส่สร้อยเส้นนี้ก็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

หนูกลัวนะเพราะหนูรู้สึกว่า
บางทีมันจะเกิดเหมือนวันนี้ที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเกิดสิ่งนี้ขึ้น

อาจจะโชคดีที่ไม่มีอาวุธนั่นแหละค่ะ
เพราะว่า คนมันเยอะ ที่จริงแล้วไม่ เพราะว่าคนมันเยอะ อะ

มี security อยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ก็คงอาจจะไม่ต้องเพิ่มเนาะเพราะเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่แต่แค่ว่าอาจจะถ้าไปถึงงานอาจจะช่วยบอกพี่ว่าแบบงาน
แอบมองว่าเฮ้ยจะมีใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก่อนนะ แต่จริงๆใหม่ก็ไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ต้องผ่าน
คนรอบข้างช่วยกันช่วย
แต่ว่าคงดูแลในระดับหนึ่งขอบคุณที่เป็นห่วง ค่ะ อะทำไม ถามถึงนิตยสารถึงไป
เป็นเขาเรียกว่า เป็นการถ่ายภาพกับ

มันเป็นงานอาร์ตนะคะไม่ใช่

มันมี story ที่อยู่หลังภาพนั้นนะคะ

ก็เลยก็เลย เหมือนเรารับ character หนึ่งแล้วเราก็ไป
มันก็เป็นงานที่แปลกใหม่ซึ่งใหม่ไว้ใจพี่นัทมากถ้าเป็นคน
แล้วก็มันก็อันตรายต่อคนรอบข้างและตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
แต่พอมันเป็นอะไรที่พอพี่นัททำมัน

อย่างอันนั้นน้องใหม่ก็ต้องเหมือน
คนออกมาจริงๆก็จะมีแบบเข้าฉากด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่มี
ค่ะ จริงๆแล้วใหม่เชื่อ
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คิดว่ามันก็มันก็น่าจะไป

พี่เก้าโอเคค่ะพี่เก้าโอเคพี่เก้าเขาก็ คือถ้ามอง
มันเป็นแบบเป็นเป็นศิลปะเป็นงานอาร์ตไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะเข้าใจ ถือว่าท้าทาย

ก็ประมาณนั้นค่ะเป็นเป็นในเว อีกมุมหนึ่งเรากลัวไหมคะคนมองว่า ตีไปอีกความตีความอีกแบบหนึ่งเป็นคนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย คือที่จริงแล้วมองได้หลายแบบจริงๆอะค่ะอันนี้ก็ห้ามไม่ได้ว่าว่าจะคิดแบบไหน

แล้วก็สำหรับใหม่ใหม่อยากมองว่า

ใหม่ไม่ได้มานั่งทุกวัน อะไรอย่างนั้นไม่ใช่อะค่ะ ก็จะแต่จะปิดปิดท้าย
เป็นก็จะเป็นเหมือนเป็นงานไป อะยังไงคะลูกโป่งพี่เต๋อ
รูปยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่เห็นค่ะ แล้วใหม่ก็ขำน้องพี่เต๋อก็ขำแหละ
ไม่ใช่ของพี่เต๋อเลยค่ะ ตอนเห็นมีแบบทักพี่เต๋อไปว่าไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ยังเลยค่ะยัง มากมาก ค่ะ
ขอบคุณที่เชียร์ค่ะ

อะไรนะ
ใช่ค่ะ ก็ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้

จะแบบ ต้องคิวไหมคะพักผ่อนน้
ใหม่โชคดีมากคือก่อนปิดสงกรานต์เนี่ย

จะไปไหนอะ